ที่นครศรีธรรมราชนะครับไปเจอศพหญิงสาวคนหนึ่งอายุสี่สิบสองปี
ซึ่งผู้หญิงคนนี้เธอหายออกจากบ้านไปเกือบเดือนแล้วนะฮะอืม
สุดท้ายเนี่ยมาพบถูกฆาตกรรมขุดหลุมฝังเอาไว้กลางป่านะครับ
ช่วงเที่ยงวันนี้นะฮะที่ชาวบ้านไปเจอศพกันนะครับ
ตรงนี้นะฮะ ตำรวจก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุต่อนะครับ
โอ้โหแล้วคนร้ายที่ต้องเอาศพเขาขึ้นมาเนี่ยแล้วมาขุดหลุมฝังตรงนี้นะครับ
แต่สุดท้ายก็มีคนเจอจนได้นะฮะเป็นหลุมศพอยู่บนภูเขาสูงนะฮะ
ห่างจากหลุมศพ สักหนึ่งร้อยเมตรไปเจอจอบขุดดินนะฮะถูกวางทิ้งเอาไว้
แต่แถวนี้ก็จะเป็นเขตที่ชาวบ้านเข้ามาทำสวนผลไม้กันด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่ตอนได้รับแจ้งเนี่ยก็มาขุดหลุมนะฮะก็ขุดลึกลงจากพื้นดินลงไปสักหนึ่งเมตร
หลังจากที่ชาวบ้านเขาได้กลิ่นแบบผิดปกติอะนะฮะ คือยิ่งขุดเนี่ยยิ่งมีกลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมา
สุดท้ายลึกลงไปหนึ่งเมตรเจอศพนะฮะที่เห็นเจ้าหน้าที่ต้องค่อยค่อยขุดเนี่ย
เพราะเกรงว่าถ้ามีศพอะไรขึ้นมาจริงเนี่ยเดี๋ยวจะไปทำลายหลักฐานต่างนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของสภาพศพ ก็เลยต้องค่อยขุดดิน
พอกลิ่นมันเริ่มเหม็นเน่าโชยแรงขึ้นเรื่อยก็ต้องจุดทูบ
เพื่อให้กลิ่นทูบเนี่ยนี่มาดับกลิ่นศพนี่ฮะ
ศพที่เจอเป็นผู้หญิงในชุดเรสสีเหลืองนะครับ
ที่หลุมเนี่ยนอนตะแคงนะฮะในหลุม
แล้วถูกห่อด้วยผ้าที่เป็นผ้าห่มสีเขียวผืนใหญ่
สภาพเน่าเปื่อยแล้วนะครับไม่สามารถระบุเวลาการตายที่ชัดเจนได้
เดี๋ยวต้องรอการชนะสูตรอย่างละเอียดก่อน
แต่ว่าพอตรวจสอบไปแล้วก็พบว่าผู้หญิงคนนี้
สุดารัฐอัธวิจิตรอายุสี่สิบสองปี นี่นะฮะศพเองก็ถูกกดทับด้วยดินแล้วก็หินด้วยนะฮะ ค่ะ
มันก็จะมีน้ำหนักกดทับอยู่นะครับ
เพราะฉะนั้นสภาพบาดแผลต่างเนื่องจากถูกกดทับด้วย
เน่าเปื่อยด้วยขึ้นอืดด้วย
ก็เลยยังไม่สามารถระบุได้อย่างชัดเจน
เกี่ยวกับเรื่องของการเสียชีวิตนะครับ
เจ้าหน้าที่นำไปชนะสูตรเบื้องต้นที่โรงพยาบาลพรมคีรีนะครับ
จากการเอ็กซอเรย์เนี่ยพบว่าที่ลำคอมีกระสุนปืนไม่ทราบชนิดฝังอยู่หนึ่งหัวนะฮะ
ตอนนี้ส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดที่นิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
เดี๋ยวรอผลการชนสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนอีกครั้งนะครับ
พลโนตรีสมชายซื่อต่อตระกูลผู้บังคับการตำรวจภูทรนครศรีธรรมราช
ระบุว่าจากการตรวจสอบรู้แล้วนะฮะว่าศพที่เจอ
ชื่อสุดารัฐอัธวิจิตรอายุ สี่สิบสอง ปีเป็นชาวอำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราช
ญาติแจ้งหายเอาไว้ บอกว่าหายออกจากบ้านไปตั้งแต่วันที่
หมายจับชายต้องสงสัยที่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของคุณสุดารัฐ
คนในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์บุกรุกเคหสถานเนื่องจากมีภาพจากกล้องวงจรปิด
บันทึกภาพเอาไว้ได้ ขณะที่ผู้ต้องหาคนนี้ พาผู้ตายขึ้นรถ
ออกไปแล้วก็หายไปเลยก่อนที่นางสุดารัฐจะหายตัวไป
สามีเนี่ยเพิ่งถูกจับข้อหายาเสพติดนะฮะ พร้อมกับของกลางเป็นคดีค้ายาเสพติด
เนื่องจากเป็นผู้ค้ารายใหญ่ หลังจากนั้นก็มีความพยายามจากแก๊งค้ายาเสพติด
ในการติดตามตัวนางสุดารัฐให้ไปชดใช้เรื่องยาเสพติดที่สามีถูกจับ
เพื่อจะต้องใช้แทนเนื่องจากสามีเนี่ยถูกจับเรื่องค้ายาเสพติด
พร้อมกับของกลางยาเสพติด แล้วก็มีภาพมีคนเนี่ยมาพาตัวนางสุดารัตน์ขึ้นรถไป ค่ะ
แล้วก็หายไปเป็นเดือนเนี่ยฮะญาติเขาแจ้งความคนหายไว้แล้วมาเจอศพวันนี้ สาเหตุเบื้องต้นเขาจะบอกได้ไหมครับ สาเหตุเดี๋ยวก็จะดูว่าเกิดจากเรื่องอะไรนะครับ แต่เราก็พอมีข้อมูลอยู่บ้าง
ตำรวจเชื่อว่าต้องมีคนก่อเหตุมากกว่าสามคนนะครับทั้งพื้นที่การก่อเหตุที่เอาศพขึ้นไปแล้วไปขุดหลุมฝังเอาไว้
หรือว่าพฤติกรรมในการพาเขาขึ้นรถไปนะฮะเดี๋ยวจะสอบสวนขยายผล
สืบสวนหาตัวคนร้ายที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ